ไปดูที่นครศรีธรรมราชกันหน่อยอยากถามคุณผู้ชมแบบนี้ว่าเวลาไปงานศพเราพกอะไรไปบ้าง
พกเงินใส่ซองแหละ
ผู้ชายคนนี้ค่ะอายุเจ็ดสิบสามปีแล้วไม่ได้เอาเงินไปใส่ซองแต่เอาปืนติดตัวไปงานศพด้วยนะคะ
งานศพเพื่อนเสร็จปุ๊บนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนอีกกลุ่มนึงต่อ
สุดท้ายค่ะทะเลาะกันพูดไม่เข้าหูกัน

จากเพื่อนกลายเป็นฆาตกรทันทีเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาที่สภ.ฉวางนครศรีธรรมราชนะคะ
คนก่อเหตุเนี่ยชื่อว่านายจำเนียนศรีอ่อนอายุเจ็ดสิบสามปี
ส่วนผู้ตายคือนายสำรานถลางอายุห้าสิบปีนะคะ
สภาพถูกยิงนอนตะแคงอยู่ที่พื้นมีเลือดไหลท่วม
ผู้ตายเนี่ยสวมเสื้อยืดสีดำแขนสั้นทับด้วยเสื้อเชิดแขนยาวสีขาว
กับกางเกงยีนขาสามส่วน
ปืนเนี่ยเป็นปืนจุดสามห้าเจ็ดนะคะ
กระสุนฝังในเข้าหน้าอกด้านซ้ายหนึ่งนัด
ตอนแรกนายจำเนียนมือปืนคนก่อเหตุพยายามจะหลบหนีด้วยนะ
แต่ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเขารวบตัวเอาไว้ได้
ก็คือหนีไม่รอดตำรวจก็เข้ามาจับนะคะ
เขาให้การบอกว่าก็มาร่วมงานศพเพื่อนบ้าน
ซึ่งมันก็เป็นวันจัดงานศพวันสุดท้ายแล้วสวดวันสุดท้าย
พอจบพิธีทางศาสนาก็เลยมานั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนบ้านที่มาร่วมงานศพ
แล้วก็ดันไปมีปากเสียงกับนายสำรานผู้ตายที่เป็นเพื่อนต่างวัย

เขาอ้างนะคะบอกว่านายสำรานด่าทอเขาด้วยถ้อยคำรุนแรงจนเขาทนไม่ไหว

ก็เลยควักจุดสามห้าเจ็ดที่พกติดตัวมางานศพด้วย
ยิงเข้ากลางหน้าอกหนึ่งนัดล้มหงายตึ้งเสียชีวิตเลยนะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และข้อหายิงปืนในที่สาธารณะนะคะ
เดี๋ยวก็ต้องให้ทางเจ้าหน้าที่ทางโรงพยาบาลเนี่ยผ่าพิสูจน์เรื่องวิถีกระสุนแล้วก็ชนะสูตรศพอีกครั้งหนึ่งด้วย
ส่วนช่วงบ่ายที่ผ่านมาญาติผู้ตายก็มีการนำเคลื่อนศพของผู้ตายไปประกอบพิธีชาปนกิจ
แล้วก็มีการทำพิธีทำความเชื่อนะคะ
คือเขาเอากิ่งไม้แล้วก็ท่อนไม้มาวางเป็นกองฟืนแล้วก็จุดไฟเผากองฟืนตามความเชื่อ
ว่าเป็นการเผาสิ่งชั่วร้ายหรือว่าสิ่งไม่ดีเผาตามไปกับคนที่เสียชีวิต
เพื่อจะได้ไม่เกิดเหตุร้ายกับคนในครอบครัวอีกค่ะ